เคยเดินย่ำไปบนโครนเลนนะครับคุณผู้ชม

คือพอเหยียบซุบลงไปนะ

คือถ้าถอนได้ก็บางทีรองเท้าติดอยู่ข้างใน
แล้วถ้าลูกวัวตกบ่อโครนมันจะเป็นยังไง
ที่เห็นคลิปนี้สักสามสิบวิ
แต่เขาช่วยกันมากว่าสามชั่วโมงครับ

นี่คือหลังโรงผลิตน้ำปลาปลาส่วนภูมิภาคชุมแพรอำเภอ

กู้ภัยประสานอดีตในตำรวจและอดีตนักการเมืองท้องถิ่นครับ
บอกเอารถเครนมาช่วยหน่อยเถอะวัวฉันตกบ่อโครน

แล้วเป็นโครนเหนียวอย่างที่ผมบอก
ยิ่งยึกก็คือยิ่งขยับมันยิ่งหนึบหนึบหนึบ

ถ้าไม่ใช้รถเครนช่วยดึงแบบนี้นะขนาด
เครนดึงแบบนี้เมื่อกี้ยังเห็นว่ามันหลุดเลย
นะครับมาดึงแล้วนะครับแต่มันลื่นไง
ลื่นต้องมีชาวบ้านมาประคองกันไปด้วย
ชาวบ้านก็ลื่นไปด้วยนะครับโอ้ยทุลักทุเลนะครับ
ใช้เวลาสามชั่วโมงถึงจะเอาลูกวัวขึ้นมาได้ครับ
นางน้ำพึ่งเจ้าของวัวเนี่ยก็บอกว่า
โอ้ฉันฉันซื้อวัวมาสามตัวเป็นวัวแม่ลูกอ่อนคู่นึงนะ
แล้ววัวตัวผู้อีกตัวนึงนะครับราคาเจ็ดหมื่นกว่าบาท
ก่อนเกิดเหตุก็ปล่อยวัวไปให้มันกินย่านะ
อยากจะไปตรงไหนก็ไปปรากฏว่าไอ้ตัวเล็ก
ไอ้ตัวเล็กมันตกบ่อโครนครับคุณผู้ชมขึ้นไม่ได้นะครับ
ก็เลยต้องแจ้งกู้ภัยและชาวบ้านให้มาช่วย
เธอยกมือรอบเลยครับยกมือไหว้รอบเลย
ขอบคุณนะครับที่ทุกคนมาช่วยลูกวัวของเธอในครั้งนี้ครับ
นั่นไปแล้วมันไปแล้วขึ้นได้